ขอบคุณคุณวิมลวันด้วยค่ะ ครับพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจุดคัดกรองนะครับ
ตอนนี้ประชาชนยังคงไปต่อแถวที่บริเวณจุดคัดกรองนะครับ
บริเวณหน้าอนุสาวรีประชาธิปไตยกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
จากว่าต้องการจะเข้าไปจับจองพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้าทีเดียวนะครับ
บรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามจากคุณวัชรีดวงสายรายงานมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
ประชาชนจำนวนมากค่ะยังมาปักหลักเพื่อต่อแถวเข้าไปยังจุดคัดกรองต่างๆทั้ง เก้า จุดนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณลานหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
ก็มีประชาชนมาปักหลักรอกันตั้งแต่ช่วงเช้า
แต่จากการสำรวจนะคะ พบว่าแถวยังขยับอย่างช้าๆ ซึ่งบางจุดก็ไม่ขยับเลยนะคะ
ขณะนี้ท้ายแถวอยู่ที่บริเวณวัดภูเขาทองค่ะ
ประชาชนรอต่อแถวบริเวณหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อเข้าไปยังจุดคัดกรอง
พระแม่ธรณีบีบมวยผมซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณแปดร้อยเมตร
ส่วนใหญ่ชาวบ้านมารอตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาค่ะ
ผ่านไปร่วมห้าชั่วโมงแล้วแต่แถวยังเคลื่อนตัวอย่างช้า
ขณะนี้ท้ายแถวอยู่ตรงวัดภูเขาทอง
โดยนางอุราสุภาพอายุ เจ็ดสิบห้า ปีชาวจังหวัดศรีสะเกษ
ก็เตรียมอุปกรณ์เครื่องนอนเพื่อเดินทางมาปักหลักรอจับจองพื้นที่
เพื่อเข้าร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าให้ได้
แม้ว่าต้องทนตากแดดตากฝนก็ไม่ถอดใจค่ะ

จุดที่เชื่อมต่อไปยังถนนดินสอ
มุ่งหน้าสู่บริเวณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
โดยจากการสำรวจก็พบว่ามีประชาชนบางส่วน
ที่เลือกเดินเท้าผ่านเข้าไปยังบริเวณถนนดินสอ
แล้วเลี้ยวขวาผ่านหน้าศาลเจ้าพ่อเสือ
ก่อนจะข้ามสะพานคลองหลอดผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทย
ที่อยู่ตรงข้ามกับกระทรวงกลาโหม
เพื่อที่จะเข้าไปบริเวณจุดคัดกรองบริเวณนั้น
เช่นกันค่ะ แต่นายกฤษดา
แซ่ซินชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มาพร้อมครอบครัว
แต่เลือกที่จะปักหลักรอหน้าบริเวณ
นุสาวรีประชาธิปไตยเพื่อไปยังจุดคัดกรอง
พระแม่ธรณีบีบมวยผมมากกว่าค่ะ
เพราะให้เหตุผลว่าจากการสอบถามเจ้าหน้าที่แล้ว
ก็ทราบว่าบริเวณกระทรวงกลาโหมก็มีประชาชนหนาแน่น
เช่นกันและทราบว่าขณะนี้นะคะ
ต้องรอให้เจ้าหน้าที่จัดระเบียบบริเวณจุดคัดกรอง
พระแม่ธรณีบีบมวยผมซึ่งเจ้าหน้าที่แจ้งว่า
อาจจะต้องรออีกหลายชั่วโมงค่ะ
แต่เมื่อกี้ทางอาสาก็บอกว่า
ตอนนี้ข้างในเนี่ยเขากำลังจัดคนข้างในอยู่
ก็เลยหยุดพักก่อนหยุดพักกลองหยุดหยุดก่อน
ก็แจ้งเวลาประมาณสี่โมงเย็นถึงเข้าไปได้
ส่วนบริเวณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นที่ตั้งพระเมรุมาจำลองหนึ่งในเก้าจุด
ที่ทางกรุงเทพมหานครได้จัดไว้นั้น
ก็มีการตั้งเต็นต์กองอำนวยการ
คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและจิตอาสา
ที่จะมานั่งพักระหว่างรอเดินเท้า

แต่ก็ไม่มีประชาชนเข้ามาจับจองพื้นที่บริเวณนี้มากนักค่ะ
มีเพียงเข้ามาชมความสมพระเกียรติและสง่างาม
ของพระเมรุมาจำลองและถ่ายภาพเท่านั้นค่ะ
ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะที่บริเวณลานคนเมืองค่ะ
ก็จะมีสุขาเคลื่อนที่ให้เข้านะคะ
นอกจากนี้ค่ะบริเวณถนนก็ คนที่มาจับจองพื้นที่
สามารถเข้าห้องน้ำได้บริเวณโรงแรมใกล้เคียงค่ะ
แล้วก็มีจิตอาสาแจกจ่ายขนมแล้วก็น้ำดื่มให้ตลอดเวลาค่ะ
และนี่คือบรรยากาศสดๆที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ